ดูข่าวแรกกันที่จังหวัดตราดครับมีคุณตาคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบแปดปี
ท่านเองก็หลงหลงลืมลืมค่ะนะฮะตอนเกิดเหตุเนี่ย
ถือมีดไดย่าอยู่หน้าบ้านด้วยความหลงลืมไปเข้าบ้านผิด
ไปเข้าบ้านข้างข้างซึ่งมีปัญหาทะเลาะกันเรื่องของที่ดิน ค่ะ
ฝ่ายนั้นคิดว่าคุณตาจะเอามีดไปทำร้ายเขา

เลือดเต็มตัวคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ทะเลาะกันขึ้น
ไปดูคลิปขณะที่คุณตาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
เจ็บไหมมืออะเจ็บ รู้ไหมเนี่ยว่าเราอยู่ไหน ไม่รู้ ที่นี่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้เลยเหรอ รู้ ต้องรู้ ยังรู้เลยเคยถูกหวย
ยังรู้ตอนหนุ่มๆหล่อยังรู้ตอนหนุ่ม
ญาติเองก็พยายามถามมารู้ไหมอยู่ไหนเป็นอะไร

คือคุณตาอำนวยมรื่นสุคลอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วครับ
ภาพนี้คือไปอยู่บนเตียงของโรงพยาบาลแล้ว

เพราะว่าแผลตามร่างกายถูกเย็บหกสิบกว่าเข็ม
โดยเฉพาะแขนขวาเนี่ยถูกฟันเข้าไปนะแล้วก็ต้องมีการต่อเส้นเอ็นที่หัวเข่าขวาด้วย
ฝ่ามือขวาก็ถูกฟันจนขาดอีกครับนะฮะส่วนคู่กรณีก็คือเพื่อนบ้านอยู่ติดกันเลย
อายุหกสิบปีนะคู่กรณีเป็นลูกชาย นะของสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองบอนนะฮะ
อำเภอบ่อไร่ที่จังหวัดตราดทั้งคู่เนี่ยเขามีปัญหาทะเลาะวิวาทกันเรื่องของพิพาทที่ดินรุกล้ำกัน
แนวเขตที่ชั้นที่เธอที่มึงที่กลัวอะไรแบบนี้นะฮะ
นางสาวสวรรคมรื่นสุคลอายุสี่สิบปีลูกสาวของคุณตาคนเจ็บบอกว่า
คือพ่อเนี่ยถูกทำร้ายตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ตอนนั้นน่ะตัวเธอเองอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงนอกบ้านดังออกมาเชียนะฮะทีนี้ก็วิ่งออกไปดูเห็นพ่อยืนอยู่เลือดเต็มตัวเลย
ก็เข้าไปประคองพ่อพ่อเป็นอะไรโดนอะไรมา
พ่อก็พูดชื่อเล่นของสอทอคนนั้นมาคือคนข้างบ้านมา
เธอก็เลยแจ้งตำรวจสายตรวจมาพร้อมกับกู้ภัยมานำตัวพ่อส่งโรงพยาบาล
อันนี้สภาพตอนที่ถูกฟันใหม่อายุเจ็ดสิบแล้วคุณจะไปสู้อะไรกันได้
คือคุณตาเองเนี่ยกำลังจะเดินขึ้นรถ กู้ภัยคันนี้
สอทอคนนั้นวิ่งมากระโดดถีบซ้ำอีกครับ
ถีบใส่หลังคุณตาอำนวยไปนะต่อหน้ากู้ภัยต่อหน้าตำรวจสายตรวจเลย
อ้างว่าตาอำนวยเนี่ยถือมีดจะไปทำร้ายพ่อเขาถึงในบ้าน
ก็เลยต้องทำร้ายกลับคืนมา
เธอคิดว่าพ่อเธอเนี่ยนะแหมร่างกายก็ไม่แข็งแรงอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วเนี่ย
การที่ถือมีดเข้าไปตอนนั้นเนี่ยพ่อถือมีดไดย่าอยู่หน้าบ้าน
แล้วอาการอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินคือถามไปยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร
มีอาการหลงลืมก็เลยเข้าบ้านผิดไปเข้าบ้านฝั่งนั้นนะฮะ
ซึ่งปัญหาเดิมมันมีค้างคากันอยู่เรื่องของที่ดินนะ
ก็เลยคิดว่าพ่อถือมีดเข้าผิดบ้านไป
ฝั่งนั้นคิดว่าพ่อเอามีดจะไปทำร้ายเขาก็เลยชุลมุนกันขึ้น
มีการแย่งมีดแย่งไม้กันนะฮะ
ทีนี้มีดไปโดนพ่อของสอทอคนนั้นจนบาดเจ็บที่มือ
สอทอก็เลยไม่พอใจคิดว่าคุณคุณตาเนี่ยไปทำร้ายพ่อเขา
ก็เลยแย่งมีดแล้วก็ทำร้ายพ่อคืนจนอาการสาหัส
ตอนนี้กลัวมากเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีแต่ผู้หญิงมีแต่คนชะลา
เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยไปฟังเสียงลูกสาวของคนเจ็บนะครับ
เขาจะเดินฟันต้นไม้เดินฟันอะไรเดิน แล้วเขาก็จะเดินไปทั่ว แต่หนูถามเขาแล้วเขาบอกว่าเขาเดินไปเฉยๆแล้วพ่อไปทำอะไร เดินไปเฉยๆพ่อพ่อไปทำอะไรบ้านเขา จำไม่ได้ ก็พี่ดูสภาพเนี่ยเขาพูดเขาพูดไม่รู้เรื่องอะ แต่เขาพูดได้อย่างเดียวคือหมีทำเขา
ทีมข่าวก็จะให้คุณผู้ชมฟังความสองด้านนะครับ
ก็เป็นบ้านฝั่งที่เป็นบ้านที่ทำร้ายคุณตาก็ปิดเงียบนะไม่เจอใครเลย
นะพันธุ์ตำรวจโทชายุทธชื่นใจชนกนะฮะเป็นสารวัตรใหญ่สพหนองบอนก็บอกว่า
ตอนนี้สอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์ทุกคนแล้ว ฝ่ายคนเจ็บเนี่ยอาการยังสาหัสอยู่นะคุณตาเนี่ย
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะพักไปก่อนเดี๋ยวจะสอบสวนใหม่
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะโดยจะไม่กลัว
ไม่ต้องกังวลว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเป็นสอทอหรือใครก็ตาม
เพราะว่าต้องดูแลทั้งสองฝ่ายอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับ